เชฟแม็ก วิทยวัฒน์เจิมสุรวงศ์เชฟหล่อมากประสบการณ์ และผู้คิดค้นเมนูขนมหวานให้กับร้าน Spot Dessert Bar ที่นิวยอร์กค่ะ
กลับมาอยู่ช่วงที่สองนะคะกับเชฟกระทะหล่อค่ะเชฟแม็กซ์ของเรา

น่ารักมากันอีกแล้วแล้วก็ตามคำสัญญา

มาไม่เคยทานเลยนะชีสพายมะยงชิดอะ

จะบอกเลยนะว่าเราเนี่ยชอบมะยงชิดมากที่สุดเลยมันจะเปรี้ยว

แล้วมันเป็นช่วงแบบเป็นซีซั่นของมันด้วย

ใช่ค่ะแล้วนี่เลยเชฟก็เลยเอามาทำเป็นแบบว่า

และส่วนผสมเมนูในวันนี้ก็คือ

โยเกิร์ตรสธรรมชาติ

ดีกำลังชอบเลยถ้างั้นเริ่มเลยไหมเริ่ม

เชฟทำก่อนวันนี้เหมือนเดิมเราจะไม่แข่งกับเชฟ

เราจะเป็นนักเรียนที่ดี

เราไม่ได้เพิ่มเลยเราเนี่ยไม่ได้เพิ่มเลย
ก็เราคู่กัน แต่อร่อยไง อ่า
เดี๋ยวให้เชฟทำให้เราดูก่อนเนาะ
เอาแบบละเอียดหรือเอาแบบกรุบ

ผสมกับเนยจืดละลายครับ

โอเคเพราะฉะนั้นเรารู้จักคำว่าพอดี
อย่าไปแอดเพิ่ม

ดีกัน โอเค

หาซื้อตามซุปเปอร์มาร์เก็ตได้ทั่วไปใช่ไหม

จะได้ผสมง่ายครับ ได้ครับ ขอน้ำตาลหน่อยครับ น้ำตาล
โรยจากมือเราก็ได้นะ มันมีเกลือด้วยนะ
เชฟเอาเยอะไหมน้ำตาล น้ำตาลเอ่อประมาณสัก
อันนี้จริง ๆ ขึ้นอยู่กับความชอบหวานของตัวเองนะครับ ชอบไหม ไม่เอา ไม่เอาหวานมาก โอเค
ช้อนสองช้อนสามช้อนสี่ช้อน

อันนี้เราก็นุ่มแล้วใช่ไหม

โยเกิร์ตนี้ต้องเป็นรสชาติธรรมดาใช่ไหม

ใส่ลงไปค่ะพิษเป็นแผนกบด

ไม่งั้นเดี๋ยวพอเป็นลมเดี๋ยวถุงจะแตก

อันนี้ตัดเป็นแว่นเล็กลูกเต่าเล็ก
โอเคได้แล้วอ่าต่อไป ระวางทิ้งไว้
ต่อไป ขอช้อนค่ะ ใส่หมดเลยครึ่งหนึ่งที่

ในตัวครีมชีสเรา ทำไมเราต้องตีให้ฟูอะเราผสมเลยไม่ได้หรอ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปเลยมันจะ

หมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวช่วงหน้า เราจะมาทำตัวมะยงชิดกันนะคะ ค่ะ